คุณผู้ชมค่ะควันหลงวันตรุษจีนยังไม่หมดไปนะคะ
พี่ใหญ่แห่งบ้านฉัดบริรักษ์ค่ะคุณบอยปกรณ์นะคะ
ก็ไม่ลืมจะแจกอ่างเปล่าน้องรวมถึงแจกทีมงานด้วย
เป็นนักแสดงเป็นนุ่มหล่อครอบครัวอบอุ่นนะ
ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานเงินก็มีธุรกิจก็มี

อย่างเดียว แต่เอาจริงถ้ามีจริงเนี่ยคุณจะต้องร้องไห้เป็นคนแรก